อีกหนึ่งคนค่ะคนนี้ต้องถามหน่อยละกัน
เพราะว่าถือว่าเป็นเจ้าแม่เรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเหลือเกิน
งวดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะพี่ฮาย
ค่ะหลายงวดเนี่ยรับทรัพย์กันไปไม่น้อยเลย
เลยว่าจะมีการมาใบ้เลขมาบอกอะไรที่ชื่นชอบบ้างหรือเปล่าในแต่ละงวดนะ
ซึ่งนี่ก็ผ่านมาหลายวันแล้วนะคะ
ชาวเน็ตเขาก็อยากรู้เหมือนกันว่างวดนี้
พี่ฮายรับทรัพย์ไปกี่บาทคะสองวันผ่านไปไม่เห็นบอกเห็นกล่าวอะไรกันเลย
เพราะอย่างที่บอกว่าพี่ฮายมีเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเลขมาบอกชาวโซเชียลตลอด
ล่าสุดก็คือมีการช่วยชีวิตน้องเต่าไม่ให้ถูกรถชนบ้างนะคะ
แล้วก็มีการยกเงินบริจาคกองกระถิ่นเข้าวัดแบบโหเยอะแยะเลยค่ะ
แล้วก็เพื่อไม่ให้แฟนคลับต้องรอนานนะคะ
เมื่อคืนนี้พี่ฮายก็เลยทำการตรวจลอตเตอรี่สักหน่อย
ซึ่งจะถูกกี่ใบรางวัลอะไรบ้างนั้นไปลุ้นกับพี่ฮายจากคลิปคลิปนี้กันจ้า

เกือบไปแล้วกู ขี้เยี่ยวเหนียว ขี้เยี่ยวเหนียวนึกว่าจะขาดทุนซะแล้ว

ดูแม่ขอโทษทุกของหัวเราะ
หัวเราะขำก็ขำเห็นใจก็เห็นใจนะคะไม่เป็นไรค่ะแม่จ๋า
ดีกว่าไม่ถูกเป็นน้ำจิ้มแบบหอมปากหอมคอ
ใช่ชอบไอ้ถุงกองที่อยู่ข้างหลัง